คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวการทำงานของกู้ภัยค่ะ
พี่น้องกู้ภัยก็ต้องทำงานในการนำร่างของผู้เสียชีวิตไปส่งตามที่ต่างใช่ไหมคะ
บ่อยครั้งก็จะได้ยินเรื่องเล่าจากพี่ๆกู้ภัยเรื่องวิญญาณเรื่องของสิ่งลี้ลับ
ได้ยินอยู่บ่อยมาดูเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่กู้ภัยท่านหนึ่ง
ไปส่งศพที่หนองคายพอกลับมาบ้านกู้ภัยบอกว่าวิญญาณของผู้เสียชีวิตยังอยู่บนรถ

ไม่ยอมออกไปจากรถ
จนกู้ภัยไม่กล้ากลับเข้าไปในรถ
ทำยังไงดีคะแบบนี้ใครจะมาช่วยได้บ้าง
เลยอยากจะให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีมาช่วยหน่อยค่ะ

รถกระบะนี่แหละกระบะกู้ภัยเข้าไปช่วยคนประสบอุบัติเหตุนะคะ

เราเลยส่งคุณบอมอภิวัตนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ตำบลศรีจราเข้น้อยอำเภอบางเสาทงจังหวัดสมุทรปราการ
ไปเจอกับคุณเอ๋นะคะนายสรายุทธ์
เป็นเจ้าของรถกู้ภัยคันนี้

แต่ก็ใช้เวลาว่างมาช่วยเหลือสังคม

นำรถของตัวเองมาทำเป็นรถกู้ภัย
ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย
ก็มีบ้างแหละเคยเห็นวิญญาณบ้าง

นำร่างของนางแดงอายุห้าสิบแปดปี
ผู้เสียชีวิตที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน

มีการจุดทูบเชิญดวงวิญญาณให้ขึ้นรถ

ก็จุดทูบเชิญดูวิญญาณลงจากรถ
แต่ไม่ได้มีพระมาทำพิธีให้
ทีนี้พอจะกลับไปบ้านที่สมุทรปราการ

ยายแดงมาจับตัว

คือตัวนายสรายุทธ์บอกว่า

ผมขับรถไปส่งคุณยายถึงบ้าน
แล้วขับกลับมาผมเหนื่อยผมอยากพักผ่อน
ทำแบบนี้ผมไม่ไปส่งดีกว่า

ความรู้สึกที่มีคนมาจับตัวเนี่ย

ครั้งที่สองถัดไปไม่กี่วัน
เพื่อนมายืมรถไปปฏิบัติหน้าที่กู้ภัยนั่นแหละค่ะ
ได้ยินเสียงคนแก่หายใจ

แล้วก็มาบอกเลยว่าเนี่ยในรถมีวิญญาณนะ
ตอนแรกนายสรายุทธ์บอกไม่เชื่อ

ตีสามก็เตรียมจะไปสอบใบขับขี่แต่เช้ามืดน่ะนะคะ

ได้ยินเสียงคนแก่หายใจ
ก็เลยเชื่อว่าเป็นวิญญาณของยายแดงแน่นอน
ครั้งที่สาม ยี่สิบธันวาคม
กำลังจะออกไปปฏิบัติหน้าที่กู้ภัย
เข้าไปในรถได้ยินเหมือนเดิมค่ะ
ได้ยินเสียงหายใจเหมือนเดิมเลย
แต่คราวนี้มองไปที่กระจกหลัง

ใส่เสื้อคอกระเช้าสีขาวนุ่งผ้าถุง
นั่งอยู่ซุ้มล้อฝั่งซ้าย

ก็เลยพูดไปว่าทำไมมาทำกับผมแบบนี้

แล้วแบบนี้ถ้าผมขับรถไปวิ่ง

ถ้าผมผิดอะไรอโหสิกรรมได้ไหม

พูดกับวิญญาณของยายแดงอีกรอบหนึ่งแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ไปเรียกแฟนสาวให้มาช่วยดูนะ

แต่พอแฟนสาวมาดูไม่เห็นแล้วค่ะ

วันนั้นก็เลยไม่ได้ไปทำหน้าที่กู้ภัยเลยนะคุณผู้ชม

ขับรถไปที่วัดอุทัยธรรมารามพอไปถึงพระเอ่ยปากเลยว่า
โอ๊ยรถคันนี้ผีเยอะนะ

ให้ไปเตรียมอาหารคาวหวานมาทำบุญ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยยายแดงต้องการเสื้อผ้าก็เลยทำบุญไปให้นะคะ

พี่เขาบอกว่าตกดึกเพื่อนบ้านยังบอกว่า
หมามาเห่ามาหอนอยู่ที่รถอีกอะ

เขาจะกลัวว่าจะเป็นข่าวเป็นอะไรหรือเปล่า
หรือว่ามันจะงมงายไหมอะไรอย่างนี้
ส่วนตัวผมเองอะผมก็กลัวว่ามันจะงมงายไหมอะไรอย่างเงี้แต่ทีเนี้ย
ผมเห็นผมเห็นผมก็เลยอยากจะ
อันนี้แหละก็อยากจะให้ช่วย
เราช่วยคนเราก็อยากสบายใจ

คือเหมือนเอาเขามาขังไว้ในรถหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อันนี้มันก็เลยอยากให้หมอดูให้หน่อยว่า
ในรถน่ะมันมีอะไรจริงไหม นั่งอ่านข้อความของคุณผู้ชมในเพจ Facebook ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ ก็มีอยู่สองสามประเด็น เช่น งั้นฝากถามยายแดงหน่อย สามสิบธันวาคมนี้จะเลขอะไร ครับ ว่ายังไง นี่ไงนี่
หรือขอทะเบียนรถของพี่กู้ภัยหน่อย หรือหมอปลาเป็นหมอผีประจำช่องไทยรัฐทีวีหรือเปล่า มีไหมฮะ
ทำไมพูดถึงหมอปลาทุกวันเลย
คุณผู้ชมค่ะนิติบุคคลหมู่บ้าน
และแฟนของกู้ภัยท่านนี้นะคะ

ยายแดงบอกว่าทะเลาะกับลูกสาวและลูกเขยถูกตี
อยากจะกลับบ้านที่นครพนมช่วยไปส่งหน่อย
อยู่ที่นี่ไม่ค่อยจะได้กินอะไร

ก็เดี๋ยวจะให้ลูกสาวมารับกลับบ้านก็แล้วกัน

ก็เลยไปตรวจสอบเพราะว่าต้องไปทำเรื่องเอกสาร
ได้กลิ่นยายแดงลอยตามมาถึงบ้านเลย

ก็จนขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านกลิ่นยังตามไปเลย

คันนี้ไม่ใช่คันที่จะไปส่งยายนะ

ยายแดงมาจับมือเอาไว้ทำให้ตื่น

แล้วก็ได้ยินเสียงหมาหอนอยู่หน้าบ้าน
ทีมข่าวกับนิติบุคคลก็เลยไปที่บ้านยายแดง

ในบ้านก้นบุหรี่ตกอยู่จำนวนนึง
ลูกสาวยายแดงออกมาให้ข้อมูลค่ะ
นางสาวสายชนอายุยี่สิบเอ็ดปี
บอกว่าอ๋อยายแดงแกเป็นชาวลาวมาอยู่เมืองไทยก็มาเจอกับพ่อ
ก็เลยเธอเกิดที่นี่เธอได้สัญชาติไทย
เดือนก่อนแม่ก็มาอยู่ด้วยที่กรุงเทพ
แต่แม่อยากกลับบ้านที่นครพนม ก็เลยตรอมใจไม่ยอมกินข้าว
ภาพขวามือคือยายแดงตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ
อยากกลับนครพนมถึงขั้นตรอมใจไม่กินข้าวเลย

ไม่กินข้าวสามวันนะคะแล้วก็มาเสียชีวิต
โอ้โหแต่ลูกสาวบอกเออหนูเป็นลูกนะก็ไม่เคยเจออะไรนะ
วิญญาณแม่ไม่เห็นมาเลยแต่ทุกวันพระก็จะได้ยินเสียงหมาหอนอยู่เหมือนกัน
ถ้าวิญญาณแม่ไปสิงอยู่ในรถกู้ภัยเป็นห่วงนะเนี่ยลูกสาวเป็นห่วงนะ
ทำไมวิญญาณแม่ยังวนเวียนอยู่ที่รถ
เพราะยืนยันว่าตอนพาร่างแม่กลับบ้านได้ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณแล้ว
เชิญดวงวิญญาณออกจากบ้านแต่ลูกสาวนั่งรถไปคนละคันกับศพของแม่
พอไปถึงวัดที่นครพนมก็มีพิธีเชิญดวงวิญญาณลงจากรถแล้วนะ
ลูกสาวเลยกังวลเลยทีนี้บอกเดี๋ยวหลังปีใหม่เดี๋ยวจะไปทำบุญให้แม่
ห่วงค่ะห่วงแบบว่าเขาอยากกลับบ้านหนูก็อยากพากลับบ้านอย่างนี้
เราตอนที่เอาร่างคุณแม่ไปประกอบพิธีทางศาสนาเราได้เชิญวิญญาณแกไปที่นู่นไหม เชิญ
เชิญค่ะพี่แต่แบบนั่งรถคนละคันกับศพของแม่ค่ะพี่

แล้วแบะเชิญลงไหม

แบบเขาพาทำแบบเนี้ยพี่เพราะว่าหนูก็ไม่มีใคร
พี่แกก็แบบพาทำทุกอย่างอย่างนี้เพราะว่าเหลือกันแค่สองคนแม่ลูกอะค่ะพี่
หนูก็อยากให้ไปแบบไปสู่พบภูมิที่ดีได้แล้ว
ไม่ต้องห่วงได้แล้วแบบทางนี้ดูแลตัวเองได้ค่ะ

หมอปลามือปราบสัมภเวษีบอกว่าก็เป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้
เคยเจอบ่อยค่ะวิญญาณของผู้เสียชีวิตบางทีไม่ยอมไปไหน
ก็เนี่ยเวลาใครเข้าใกล้ก็จะเจอเหตุการณ์อะไรประหลาดเดี๋ยวพรุ่งนี้
เจ้าของรถกู้ภัยจะขับรถไปหาหมอปลาถึงบ้านเลยค่ะ
ก็เลยเตือนเจ้าของรถว่าระหว่างเดินทางไปหาหมอปลา
ระหว่างขับรถไป อย่าประมาทเด็ดขาด อ่า เขาไม่ยอมไปไหน เพราะเขาคิดว่าไอ้ เหมือนว่าจิตวิญญาณอะเขาไม่ยอมไปไหน เพราะเขาคิดว่าไอ้นี่แหละ คือของของเขาเขาก็เขาก็จะหวง
แล้วพอใครเข้าไปนั่งก็จะเจอเหตุการณ์ ประหลาด
จนทำให้วันนี้ เจ้าของรถเองเนี่ย
หวาดภาวะรวมแม้กระทั่งชาวบ้านเท่านั้นกลัวกันหมดแล้ว
ถามว่าเรื่องแบบนี้มีจริงไหม
อันนี้ไม่ให้งมงายนะครับ มีจริงๆนะฮะ
เดี๋ยวผมจะจัดการให้ เดี๋ยวเอาผีเนี่ย

รถกู้ภัยคันนี้รวมถึงเจ้าของรถเนี่ย
เขาจะได้ไปช่วยเหลือสร้างกุศลให้กับตัวเขาและสังคม
ก็เป็นห่วงนะฮะพรุ่งนี้ตอนขับมาอย่าประมาทนะครับ
เพราะเราไม่รู้ว่า ผีที่อยู่ในรถตอนนี้เขาคิดยังไงกับเรา นึกว่าจะเตือนเรื่องรถ อ๋อเรื่องเดี๋ยวมีผีอยู่ในรถใช่ไหม ใช่ไง